สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วขอต้อนรับนี่เลยฮะประจำปี
สวัสดี สวัสดีครับ ให้เยอะแน่นอนวันนี้ ให้เยอะมาก ดรอีเลฟเว่นทำไมอะ
สองวันเราอยู่กันเลย นี่เป็นมหกรรมดูดวงมาราธอน อ่า จริงเหรอ ไม่แต่วันนี้มีเรื่องอะไร

อีกไม่กี่นาทีเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว

เหมือนพูดคิดคำดีไม่ค่อยเก่ง
พอแล้วไม่ต้องเก็บพี่ช้างเชิญฮะ

เอาเรื่องที่ทุกท่านจะได้รู้

จบจากเทปนี้ไปแล้วเนี่ย คืนนี้ใครจะไปเขาน์ดาวน์ต่อกันเนี่ย จะได้อะไรบ้าง ท่านผู้ชมจะได้ อะไร อ่า
นี่เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่สิบโมงกว่าจนถึงเกือบบ่ายสองโมงเนี่ย
มันเกิดสุริยุปราคา อ่าเห็นที่เมืองไทยด้วย
ใช่บางผงบางเพจเขาก็บอกว่ามันส่งผลเอฟเฟคต่อราศีนี้ราศีหน้าคนเกิดอะไร
มีคนป่วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วสุริยุปราคามันเกี่ยวข้องอะไรกับดวงชะตาไหมฮะ
สุริยุปราคาของปีนี้ที่จะหมดไปเนี่ย เด็กๆนะฮะ ฮะ
เดี๋ยวมาเจอสุริยุปราคาของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย นั่นก็เป็นมหกรรมแห่งสุริยุปราคา

ติดอันดับเลยนะคือปกติอะสุริยุปราคาเนี่ยเป็นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ปีหนึ่งก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ อ่า อืม ฮะ
บอกมาเลยว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีสุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคือคู่กันเลยเนี่ยหนึ่ง สอง
ครั้ง สองพัน ปียี่สิบเนี่ยนะฮะ ปีนี้มีแค่สองครั้งสามครั้ง
ประมาณสาม สามครั้งหรือเต็มที่ก็สี่ครั้ง ปีหน้าเนี่ย หกครั้งนะดังนั้นเนี่ย หก
ต้องบอกว่าใครที่แบบราหูเข้าปีหน้าเนี่ยโอ้โหต้องเตือนกันเยอะหน่อย
เพราะว่าพวกลาหูเข้าเนี่ยเวลาเจอสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเนี่ยมันจะแรงขึ้น
แสดงว่าตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนราหูเข้าคนที่เกิดราศีอะไรบ้าง
คือตอนณตอนนี้อยู่เนี่ยคือบังเอิญปีหน้าราหูก็ย้ายด้วย นะครับ อืม
สุริยุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์อธิบายบางคนบอกว่ามันคือยังไงนะ
ก็คืออย่างที่เราเห็นในรูปเนี่ยก็คือโลกพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยโคจรอยู่ ในระนาบ เดียวกัน นะครับ ระนาบเดียวกัน อืม
ถ้าอันหนึ่งบังพระอาทิตย์หายไปก็คือสุริยุปราคา
ชาวบ้านเรียกราหูอมอาทิตย์ ถ้าพระจันทร์หายไปชาวบ้าน ก็จะเรียก ราหูอมจันทร์ นะครับ อืม ราหูอมจันทร์อืม
คุณพระดำอะอมอะไร อมทุกอย่าง หนุ่มแต่อย่างเธออย่างที่ฉันพูดอะ ทำไม
ลาหูต่อให้อมหัวเธอก็ไม่รู้สึกอะไร ส่งส่งท้ายปีเก่าแล้ว กันดี
แล้วยังไงคือคือหนักยังไง ไม่คืออธิบายเพราะบางคนบอกว่าคนเนี่ย
ยานอวกาศไปลงพระจันทร์อยู่แล้วยังไปเชื่อเรื่องราหูอมอาทิตย์อมจันทร์เลยเนี่ย อืม
คือคนโบราณเนี่ยเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าไอ้ราหูอมอาทิตย์อมจันทร์เนี่ยมันคือการที่โลกพระอาทิตย์พระจันทร์มันอยู่เรียงกัน
แต่ว่าเขาอธิบายให้เข้าใจง่ายด้วยการวาดเป็นรูปพระราหูเป็นยักษ์เป็นอะไรไป
แต่จริงๆเขารู้อยู่แล้วครับแต่ว่าปัญหาของเวลามีปรากฏการณ์พวกนี้
ภาษาดวงเขาเรียกว่ามันเป็นการดับของดวงดาว พอดวงดาว ดวงดาวสำคัญดับอืม อืม ก็ดับจริงนะ
ในเวลาเราดูดวงเนี่ยดาวสำคัญ ที่เราดูเนี่ยก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ดาวพฤ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่หนุ่มเขาบอกเราเราย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบหกธันวาคม
นะยี่สิบหกธันวาเขาบอกให้บวกเจ็ดวันแล้วก็หลังเจ็ดวันที่มีผล
เอาง่ายเฉพาะคนที่เรารู้จักหรือเราที่เราสนิทอะดูสิ เสียกันเยอะแค่ไหน อ๋อที่เสีย
หนักอย่างนั้นเราจะเสียมดดำไหมอะ เหรอฉันเป็นห่วงเธอเพราะฉันทำบุญบ่อยแล้ว
ฉันจิตใจดีเข้าใจไหม ถูก มดดำเขาเป็นกระเทยเขาไม่กลัวราหูอมจันทร์มีภูมิต้านทาน
ทีนี้ตอนนี้อธิบายคือคือให้จะได้เข้าใจว่าหนึ่งคือไอ้เวลามีปรากฏการณ์พวกนี้
ดาวพฤหัส ภาษาโหนเนี่ยเขาเรียกว่าจันครุสุริยา
ดวงชะตาอะไรก็ตามที่มีจันทรุสุริยาอยู่ในราศีเดียวกันเนี่ย
ถือว่าเป็นดาวที่แรง สนิทกับมดดำอะ มี ราศีเนี้ยเลย อ่า สนิทกับ มดดำเนี่ยอืม ใคร ใคร ใครนะ
ตอนนี้เป็นเที่ยวเมืองนอกอยู่เที่ยวเมืองนอกอยู่ นะครับอ่าสนีฮดเนี่ยเป็นดวงจันทรุสุริยา อ๋อ
อันนี้ประเด็นคือถ้าพระอาทิตย์ดับหรือพระจันทร์ดับปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผล
และการส่งผลเนี่ยมันจะส่งผลแรงมากยิ่งถ้าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในราศีที่พระราหูเข้าอยู่
ซึ่งณปัจจุบันนี้ ราศีที่พระราหูเข้าอยู่มีสองคนก็คือราศีเมถุนและราศีธนู คือ
นี่ยังนี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องดวงปีหน้านะแต่ต้องเตือนก่อน เพราะ บ้านแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวสุริยุปราคาเนี่ยมีมีจะจะมีอีกแล้วนะฮะ ณ บัดนี้
มกราเนี่ยสิบถึงสิบเอ็ดมกราเนี่ยเป็นจันทรุปราคาคือราหูอมจันทร์ อีกสัปดาห์กว่าๆนี่เอง ฮะ
แสดงว่าตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมไอ้ที่จันทรุปราคาที่ส่งผลส่งผลจริงอะ
ก็คือชาวที่เกิดราศีเมถุนและธนู
คือพวกที่มีพระฤหัสเป็นเจ้าเรือน
มาไม่ฮะพวกพวกที่โดนราหูเข้าอยู่

ในช่วงที่ลาหูเข้ายี่สิบหกธันวาค่อนข้างจะยาวนาน
ถือว่าเป็นการที่ราหูอมพระอาทิตยาวนานพอสมควร
เพราะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจะเกือบเกือบบ่ายสองอะพี่
นานมากมันส่งเอฟเฟคกับสองราศีนี้ยังไง
คือหนึ่งเรื่องที่เราเตือนเพราะว่า
จริงก็ต้องเตือนยาวไปถึงมกราด้วย
คือสมมุติว่าถ้าเราถอยหลังไปเจ็ดวัน
ก็พรุ่งนี้ หรือหรือหรือก่อนหน้านั้นใช่ไปเจ็ดวันเนี่ยคืออย่างสมมติเราไม่สมมติ
ก็ถึงประมาณวันที่สองมกราคม อ่าทีนี้อีกรอบหนึ่ง อ่าก็มะรืน
เป็นราหูอมจันทร์เนี่ยประมาณคืนวันที่สิบถึงสิบเอ็ดมกรา
ถ้าถอยหลังมาเจ็ดวันเนี่ยมันก็วัน มันก็วันที่สาม ก็เจอเอ้าปะเลย
ดังนั้นเนี่ย ก็คือช่วงเนี้ยเกือบทั้งเดือนมกราเนี่ย
คนสองราศีเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือหนึ่งอะไรที่ไม่ควรทำ
ที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย นะครับคือมนุษย์เนี่ยเวลาเจอพวกนี้ เช่น
เขาบอกว่าคนที่จะซวยเนี่ยส่วนมากมักจะไอเดียบรรเจิดขึ้นมา
นะครับเช่นของเดิมเคยขับรถกลับบ้านทางนี้อยู่
พอลาหูอมปุ๊บวันนี้อาจจะแบบ ลองไปทางนี้ดูหน่อย

พอแบบมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มันจะกลายเป็นเรื่องเนี่ย
ก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นฉะนั้นใคร ใครที่เกิดและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง คือเรื่อง อุบัติเหตุ
รอยต่อที่หลายคนกำลังเดินทางกันอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากว่าสองราศีนี้
คือจะไปทำอะไรที่มันแบบเพี้ยนแผลงนะครับ
หรือว่าไปอยู่ในสถานที่อโคจรมากๆเนี่ย อืม

หรือเขาบอกว่าสองราศีในช่วงนี้ง่ายเอฟเฟคที่จะได้รับจะป่วย
ใช่สุขภาพ อุบัติเหตุ
เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่อง เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยฝากเตือนคือไม่ได้บอกว่าห้ามไปไหน
เพราะมันเป็นช่วงปีใหม่เนี่ยคนก็ไปเที่ยวกัน
แต่ก็ต้องเป็นสองราศีที่ต้องใช้สติใช้ความรอบครอบ
ในการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างคืนนี้เองนะครับ
ทุกคนแบบเต็มเหนียวกันเนี่ยนะครับก็ดูแลเรื่องการขับรถขับราคือ
ก็จะเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าพอช่วงที่มันดวงดาวแรงแบบนี้
จริงคำแนะนำเนี่ยก็คือว่าหนึ่ง ในเชิงเครื่องประดับเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเวลาราหูอมอาทิตย์อมจันทร์เนี่ย
ต้องมีเครื่องประดับที่มัน เงินเงินหน่อยที่มันสะท้อนแสงหน่อย สีทองทองเงินเงิน

อ๋อ นาฬิการุ่นนี้แปลกเลยไม่มีใครซื้อเองเลย ใช่
ไม่แต่ที่ผมถามนิดนึงไอ้กรณีเนี้ยสมมุติว่าอย่างราหูเนี่ยนะฮะ
เวลาอมอย่างสมมติเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ผ่านมาเมื่อยี่สิบหกเนี่ยนะครับ ยี่สิบหก
เขาอม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อมแบบเต็มใบ มีผลไหม มีมี
มีผลคือคือสัดส่วนของการอมเนี่ยก็จะมีผลนะ
อันนี้ถามมดดำก็ได้นะครับคือถ้า
พูดถึงลาหูนะ อันนี้พูดถึงพระรา หูไม่ใช่
ไม่มดดำเขาเชี่ยวชาญเรื่องดาราศาสตร์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือของที่ผ่านไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียนมา
คือจริงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าจันทร์สุริยุปราคามันจะมีแบบบางส่วน
มันจะมีแบบเต็มดวงมันจะมีแบบเงามัว

แต่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ
ถ้ามันแต่ถ้ามันเต็มแบบเต็มดวงเนี่ยแต่ถ้าเต็มดวงก็แรง
คืออันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องดวงเดียวมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติด้วย
แต่ แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยที่เต็มดวงแบบเห็นแบบเต็มเต็มเลยแปดสิบ เซนคือที่ยะลา อ๋อ ครับ
วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ ใช่เห็นอะอย่างเงี้ย
พอมันพอมันพอมันมีผลมาถึง
คือการเห็นที่ไหนเนี่ยอันนั้นก็ต้องระวังหน่อย

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากย้ำเตือนว่าแล้วรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันดันเห็นเมืองไทย

คือบางทีมันไม่เห็นบางทีมันไปเห็น ที่ประเทศอื่น อืม

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่าหนึ่งเรื่องเรื่องในเชิงของภัยธรรมชาติก็ดีนะครับ
พื้นที่ไหนที่มันมีความเสี่ยงหรืออะไรก็ตามเนี่ย
พอมีปรากฏการณ์แบบนี้มันก็จะเป็นคำพยากร
ตามมาว่าในปีหกสามจะเป็นปีที่ ผลในภัยธรรมชาติเนี่ย

โทษนะฮะนี่หลายปีมากแล้วรูปนี้คือก็ยังอยู่แบบนี้นะ

เดี๋ยวก่อนเธอก็บ้าเนอะ
ประชาชนประชาชนก็สาบแช่งใหญ่เลยเธอทำไม
เขากำลังฟังว่าอู้ตายแล้วลาหูอมจันทร์อมอะไร

พูดได้ยังไงเรื่องทรงผมหมอช้าง ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ ไป สงสัยตอน เบรกสาร แหน่ เออทำไมล่ะ ไม่ผมสงสัยไม่ได้เหรออาจารย์ช้างเนี่ย เออใช่ นานนะ รูปเนี้ยแต่ คบกัน มาแล้ว สิบ ปีแล้ว อย่าง น้อยก็สี่ห้าปีเออ ประชาชน เขากำลังฟังกันใหญ่ว่าอู้ตายภัยธรรมชาติ
กำลังตั้งตั้งใจว่ามันจะเกิดอะไรภัยแรงภัยพิบัติ

แต่เห็นรูปแล้วเนี่ยกำลังคิดนะว่า

ไม่พอไปดูผมในเพลินวานรุ่นแรกนะ

ตอนไป ไป ไปเพลินวานน่ะ สิบสองปี ไปไปวางฮวงจุ้ย
ก่อนหน้าคือผมทำงานมาเป็นสิบปีแล้วนะ

ตายแล้วอยู่มาแบบยี่สิบปีแล้วอะ

เขาดูครบหนึ่งศตวรรษพอดี

อันว่าคือสองราศีที่ที่ที่โดน
ถูกไหมฮะ เขาตอนนี้สองราศีเขารู้แล้วราศีเม
ถุนกับราศี ไม่คือย้ำไม่ฟังไงว่าสองราศีนั่นคือที่โดนถูกไหม
สิ้นปีแล้วอย่าเถียงกัน
ก็ไม่ก็คือว่าพอพอมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ

ไม่ใช่ออกกำลังออกกำลังไม่ เพื่อนนางโดนไง

สุริยะบัพพากับจันทบัพพาเป็นคาถาของหลวงพ่อน้อยนะครับ
ที่เขา ทำมาเพื่อป้องกันเวลาแบบ วัดศีรษะทองที่ที่นครชัยศรีเนี่ย วัดศีรษะทอง
เพื่อป้องกันเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นภัยจากพระราหูที่เข้ามานะเนี่ย
ก็อย่าไปตกตกใจนะแต่ก็ต้องบอกว่าปีหกสามเนี่ยถ้าพูดในเชิงของภัยธรรมชาติเนี่ย
ความถี่เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นหนักขึ้นแรงขึ้น
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะเพราะปรากฏการณ์นี้เป็นทั่วทั่วโลก
นั้นเนี่ยในเชิงภาพรวมต่อก็คือว่าธุรกิจที่ต้องอาศัยธรรมชาติเยอะ
เช่นเกษตร อันนี้อันนี้ต้องระวัง เพราะว่า พอพอชาวบ้านเนี่ยเกษตรกรรมอืม
เวลาราหูอมจันทร์เขาจะบอกว่าเขาชอบเอาไม้มาเคาะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย

โอ้หนุ่มพูดให้เคาะใหญ่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบหกหนุ่มให้เคาะใหญ่แล้วเธอ

หนุ่มบอกให้เคาะฉันก็เออหนุ่มบอกเคาะใหญ่แล้วบางคนเอากระเป๋าเงินเอากระเป๋าเงินมาตีกันด้วยหนุ่มพูด
ไม่แต่ว่าคือคือเขาจริงมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับเพราะว่าการมีปรากฏการณ์แบบนี้
ต้นไม้เนี่ยจากมันเคยเห็นแสงสว่างอยู่ดีมันแบบมันมืดไปเนี่ย
คนโบราณเขาก็จะกลัวว่ามันจะออกลูกออกผลเนี่ยผิดปกติ

กันพวกประมงประมงก็โดนหมดสิที่เกี่ยวกับธรรมชาติ
คืออะไรที่อาศัยธรรมชาติเยอะเนี่ย
พอพอดวงดาวแบบนี้ธรรมชาติมันก็จะแปรปวน

เป็นปีที่ดวงดาวเนี่ย น่าจะผันผวน มาก

เพราะว่าพระราหูก็เปลี่ยนราศีดาวเสาก็เปลี่ยนราศีดาว
แล้วก็กระจายกันแบบต้นกลางปลายอะไรแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่

สำหรับปกติผมเนี่ยไม่ค่อยทายอะไรที่มัน
แย่นะแต่ว่าพอดูดวงในปีหกสามเนี่ยก็รู้สึกว่า
โอ้โห มันต้องเตรียมตัวกันเยอะ ยังไง
พอสมพอ สมควร ทุก ทุกราศีเลยเหรอ

เพราะว่าดวงดาวใหญ่เนี่ย

เสา ทุกดาวที่ไม่ดีรวมกัน
เปลี่ยนกันหมดทั้งราศีทั้งลัคนานะเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะชอบมีคำถามมาว่า ใช่
ตกลงแล้วเนี่ยเราดูอะไรกันแน่นะครับ

ดวงเนี่ยมันมีราศีอยู่สองแบบ
ราศีจากวันที่เกิดแล้วก็ราศีจากเวลาเกิด
นะครับราศีคนที่เกิดอย่างที่เราอ่านหนังสือกันเช่นคนเกิดราศีกันคือสิบเจ็ดกันยาถึงสิบเจ็ดตุลา
อันนี้คือราศีจากวันที่ ราศีจากเวลาเนี่ย เราหาเองไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยการ คำนวณ ครับ ไป ผูก
ไปผูกดวงนะครับอาจจะมีบางเว็บไซต์เดี๋ยวนี้เราสามารถลองไปกดเล่นมันหมดไปแล้วเนาะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เนาะเมื่อก่อนมันง่ายสมัยก่อนหมอช้างเขา กดเลย ๆกดเลย
รู้เลยว่าตัวเองลักษณะอะไร
แต่เดี๋ยวนี้เข้าไปในเว็บไซต์อะไรก็ได้นะ

จะเหมาะสำหรับเวลาเราไปดูดวงกับ

เพราะว่ามันจะมีวิธีการทายที่แตกต่างจาก
ราศีที่เรากำลังจะพูดกันหลังจากนี้

คือลักษณะไม่ใช่ไม่มีผลแต่ว่า

ในเชิงของความรู้สึกของจิตใจ
ราศีเนี่ยมันเป็นผลในเชิงของปัจจัยภายนอก

ราศีเหมือนรถคันข้าง ก็คือวันเกิด

เราเป็นคนขับรถ เราเป็นคนขับรถเนี่ย อืม
เรายัง control พวงมาลัยได้
แต่เราไม่สามารถที่จะห้ามรถคันข้าง

ใส่หลังคารถเราเนี่ย เราควบคุมไม่ได้นะ

นั้นเนี่ยเรื่องราศีเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ที่มีปัจจัย

อันนี้ไม่ได้นั่นนะเห็นคนบอกเห็นคุณมดดำอ่านอยู่

แห่งการพยากรปีหกสาม

ปีหกสามถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่

เพราะอะไรรู้ไหมปกติเขาจะทำสิบสองเล่ม

สมัยก่อนราศีได้หกสิบเก้าบาท

อันนี้คือเราเข้าใจในเศรษฐกิจนะ
คือทำนี่ไม่ได้อยากมาได้กำไรแล้วไม่ได้มาโฆษณานะ

อย่าขอไม่ไปแจกให้ไปซื้อ นะครับก็เพราะหนังสือ
เดี๋ยวนี้ก็ทำไม่ไม่ได้ได้สตังค์เงินทองอะไรนะคือมัน

หนังสืออย่างที่พูดยิ่งทำเยอะยิ่งไม่ได้กำไร

แม่เปิดราศีตัวเองก่อนเปิด เปิดราศีตัวเอง เปิดเปิดราศีตัวเองก่อน ไม่รอ ไม่รอ ใช่ โอ้โอ้โอ้ กรกฎ หนุ่ม
ฟังด้วยนะ เออไม่แคร์ นมนม จะกลับ ทำไม
ไปเที่ยวด้วยกันไหมปีใหม่ไปเที่ยวด้วยกันไหม โอ้นี่ปฏิเสธ กลางรายการเลยอ่าอ่า ทำไมอะ ติดอะไร ไม่ไป ตอนแรกบอกจะไปญี่ปุ่นแล้วก็หาย แล้วก็ไม่ไป ก็ไม่รู้เขา
มดดำติดอะไรหรือเปล่า คุณแม่สัญญาไปแล้วนะพี่หนุ่มเขา เอออยู่ดีก็หายแบบไม่อะไร ไม่ผมเห็นคุณไปเที่ยวด้วยกันปีใหม่

ตอนเมื่อกี้เนี้ยสองราศี นี่มกราคม

ราศีอะไรที่จะต้องเตรียมตัวต้อนรับราหู

คนที่ราหูจะเข้าใหม่ คือ

มันก็ยังเป็นพวกเมถุนกับธนูอยู่

ถ้าคุณเกิดราศีเมทุนและหรือราศีธนู
หนุ่มมานี่ฉันจะดูว่าเขาเกิดกันวันที่เท่าไหร่
ก็ไอ้ถามอาจารย์ทักถามดูจะดูทำไมล่ะ

คนที่เกิดราศีเมทุนกับราศีธนูเนี่ย

คุณโดนเอฟเฟคราหูอีกครึ่งปีนะฮะ

มันอาจจะส่งผลหนักกว่าปีที่ผ่านมา

เคยอาจารย์บอกว่าราศีธนูดวงดีอะไรอย่างนี้

เป็นราศีที่พระราหูเข้า
และดาวเสาเข้าด้วย

เมถุนและธนูไม่ใช่โดนลาหูอย่างเดียว

โดนมาเป็นปีแล้วโดนมาสองปีกว่าแล้ว
นะครับแต่ประเด็นคือว่ามันมี

ทำให้ราหูกับพระเสาเนี่ยมีพลัง

ปรากฏการณ์สุริยุปราคาจันทรุปราคา

แต่ข่าวดี ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่อง

ไข้เจ็บที่มาจากดวงไม่ใช่มาจากตัวเอง

บอกบอกว่าอาจารย์บอกราหูเข้าเนี่ยจะป่วยป่วยจริงเลย
พอไปตรวจร่างกายเนี่ยโอ้โห
ผมก็ถามว่าแล้วแล้ววันวันคุณกินอะไรบ้างบอก

อันนั้นไม่ใช่ราหูเข้าอันนั้นขาหมูเข้า ขาหมูตัวเอง

เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ที่ในประเทศนี้
แสนคนมีเป็นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าราหู

อะไรอะ ยุงกัดไปเที่ยวเมืองนอกตัวอะไรกัด

คือถามว่าไอ้เนี่ยมันเหตุผลจะป้องกันยังไง

คือไปง่ายส่วนใหญ่จะมาจากอุบัติเหตุ
หรือโรคภัยไข้เจ็บที่มันไม่ได้ก่อด้วยตัวเราเอง
ใช่คุณหนุ่มเดี๋ยวผมมีให้คุณหนุ่มเล่มหนึ่งนะ

ไม่ตรงหลายอย่างนะเขาบอกอะไรรู้ป่ะคุณเกิดราศีสิงศ์ใช่ป่
หนุ่มสารแหน่กูมีเงินซื้อเดี๋ยวอ่าน
ความรักคุณเนี่ยนะ จะได้คนมีตำหนิ
อ๋อ จะไปหาจากไหนคนมีตำหนิ
โอ้เยอะแยะคุณแม่ เดี๋ยวนี้คน

มีเมียแล้ว หย่า แล้ว มี คดีอ่า มี อาจจะมีครอบครัว แล้ว

สรุปลาหูกูเกี้ยวไปแล้วคนไม่ต้องรู้แล้วช่างแม่ง
ราศีเมทุนราศีอะไรจะเกิดช่างมึง
เออ เกี่ยวแล้ว

บอกต้องเห็นใจแล้วนานๆผมจะได้ออกรายการแบบนี้ ขอบคุณ

ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกรายการกับพวกเขาค่ะ

พอครึ่งปีหลังก็จะเริ่มพ้นเคราะห์
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บคดีความการฟ้องร้อง

ทุกอย่างที่มันแย่หนักก็จะหมดไป
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะดวงดีขึ้น

แต่ว่าคนที่พระราหูจะเข้ามาใหม่ในปีหน้า
ก็คือราศีพฤศพและราศีพิจิกษ์นะครับ

เป็นราศีที่เป็นน้องใหม่ของพระราหู

เพราะว่าเป็นราศีที่ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลง

คุณก็นี่ผมบอกให้ฟังเลยนะ ต้นราศีของคุณเนี่ยนะคือประมาณวันที่

ฉันเอาหนังสือเล่มนี้มาตั้งเพราะว่าเวลาที่หมอช้างเขาพูดว่า

ก็นี่ไงก็บอกอยู่ต้นรักนี่ตั้งเลย

พฤศพก็คือ สิบห้าถึงสิบสี่ มิถุนา
ษภา สิบห้าพฤษภาไงถึงสิบมิถุนา

เออขึ้นให้อยู่แล้ว

พฤศจิกถึงสิบห้าธันวาก็คือราศีพฤศจิก

ฉันเหนื่อยเหนื่อย เหมือนกับ
ฉันอัดรายการตัวแม่มาแล้วฉันอัดวันละห้าเทปเจ็ดเทปฉันไม่เหนื่อย
ฉันมาอัดไอ้รายการข่าวใส่ไข่เดียวเทปเดียวเหมือนใช้พลังไปยี่สิบ

เขาคุยเรื่องอะไรอยู่ ราศีพฤศพไง
เนี่ย ก็เขาจะเอาไปอ่านอ่านเลขอ่าน เลขวันเกิด อ่า โอเคโอเคอะ อ่าน ทั้งหลังแล้วเอา เชิญครับ อะต่อ ลืมไป ไม่ต้องไม่ต้องย้อนกลับมาทางผมนะไปไปข้างหน้าเลย เธออ่านของเธอไป ดูดวงลูกดวงเมียไปพฤ พฤษภ กับพฤศจิกเนี่ยเขาจะโดนทั้งปีหรือว่าโดน ครึ่งปีหลังฮะ ครึ่งปีหลัง เออหลังปีครึ่งปีหลัง อาจารย์

ที่มีสุริยุปราคา เยอะ
จันทรุปราคาเยอะ คือ หกครั้ง
ปกติมันไม่ได้มี บ่อย บ่อยขนาดนี้เนาะ

ก็เลยต้องย้ำเตือนว่าเออใครที่โดนอยู่อะ หก หกครั้งหกครั้ง หกถึงเจ็ดรอบเลยเหรอฮะ หกรอบ หกครั้งทั้งสุริยุและจันทรุ
ใช่ ก็คือเอาตกตกเลสเตย์ประมาณสองเดือนรอบอะ ใช่ใช่อะเดือนเนี่ยเดือนเนี่ย
เดือนที่ต้อง ที่มาเนี่ยมกรา พูดเลยพูดเลย เรายังไม่ได้บอกใช่ไหม
สองราศีเขาจะเดินอะไรบ้างก่อน เราก็ต้องมีสตินะ อีกนะเราก็ต้องมีสติ เออ อ่า
สองราศีเขาจะโดนอะไรบ้างก่อน อ่า แต่แต่ค่ะมันมีข่าวดี ก็คือว่าสองราศีเนี้ย
โดยเฉพาะราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ราหูเข้าแล้วไม่ค่อยน่ากลัว
ใครม้าป่ะ พี่เบิร์ต ทาทายัง อ่า ม้าม้า เต็มเลย พี่พี่จิกคุณนี่ไง
คนในวงการ ซุปเปอร์สตาร์ พิจิกทั้งนั้นเลยนะครับ แต่คือพิจิกเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเขาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดี อ่าเขาเขา เอ้าเป็นงั้นไป
เขาจะมีเกณฑ์ชื่อกีตะเกณฑ์นะทางโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้มีโชคมีเงินก้อนโต
แต่การได้เงินเนี่ยมันจะได้มาแบบพระราหูขึ้นมาแบบแรง
อย่างคุณหนุ่มเนี่ยเคยราหูเข้า มาหลายปีก่อน อืม
ครับ แล้ว เงินเงิน เมื่อสัก ปีปี

นะครับคือคนอาชีพนี้ เป็น อาชีพ ที่ไม่ค่อยได้กลัวพระราหู ถูกถูกกับราหู
เท่าไหร่แต่แน่นอนคนดูเราใครจะไปทำอาชีพนี้ อ่า ถูก
เขาทำอาชีพอื่น ถ้าเขาทำวงการเขาคงไม่มาดูเราหรอก
ดูก็ดูคนวงการบันเทิงชอบดูชอบด่าด้วย

แล้วเนี่ยเขาต้องฝากเตือนก่อนคือว่า
สองราศีเนี่ยเป็นสองราศีที่

ทั้งบันเทิงออนไลน์ค้าขายเน็ตไอดอลบอกนะ
เป็นราศีที่ธุรกิจออนไลน์เนี่ย

จะต้องเตือนก็ติดตามเดี๋ยวมีโอกาสมาเตือนกันอยู่เรื่อยแหละ
นี่คือความผันผวนของปีหกสาม
ซึ่งก็จะส่งผลในแต่ละราศีเนี่ยเยอะมาก

โดยที่ไม่มีใครมาชวนนอกเรื่อง

เอาพักก่อนพักก่อน เดี๋ยว ช่วงหน้ามาไล่ทีละราศีนะครับ อ่า ช่วงหน้า
คือเช็คดวงกับหมอช้างปี สองพันห้าร้อย
จะไม่มีการ ไม่มีการขัดกัน เอาทีละราศีเลยนะ ต่อยาวๆเลย ยาวๆเลย
เอาอย่างนี้ เรามาไล่ตามราศีนะฮะพิธีกรใครขัดก่อนเป็นหมา
ผมจะไม่พูดเลยผมจะดูว่าใครจะเห่าผมจะดู
เอาหนังสือมาด้วยเพราะฉันจะต้องเปิดไปตามราศีเอามานี่
คุณไม่ต้องขัดเดี๋ยวเขาพูดเอง ปล่อยยาวๆเลยเหรอฮะ
เชิญครับเริ่มจากอะไรก่อนดีฮะ ราศีมังกรหรือจะเอาราศีดวงเมือง
เอามังกรก่อนแล้วกันนะ เอา มังกร ก่อนแล้วกัน อะ เรา เริ่มที่ราศีมังกร เกิดวันที่เท่าไหร่คุณหนุ่ม อะ เชิญครับยาวๆ อ่านะครับ
ทันสมัยมากราศีมังกรคนที่เกิด๑๕มกราคมถึง๑๒กุมภาพันธ์
พ่อฉันด้วยพ่อฉัน อย่าขัดครับเชิญครับ

ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นราศีที่มีเรื่องเหนื่อยๆเยอะ
มีเรื่องเหนื่อยเรื่องเครียดเยอะนะครับ
มีภาระในชีวิตหนักมาก นะครับ อืม
มังกรเนี่ยจัดว่าเป็นราศีที่ ปีหกสามเข้าสู่วงรอบใหม่
คือชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไม่ธรรมดาด้วย

เพราะว่า เป็น ราศีที่เจอทั้งดวงดาวที่ใหญ่ๆเนี่ย มา แรง
ดวงเข้ามาอยู่ในราศีมังกรทั้งคู่นะครับ

เชื่อมั่นว่าปีหกสามเนี่ยไม่เรียกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิม
พลิกเลยจากหกสองหกสามเนี่ยพลิกเลย
แต่มันมีแต่ตรงที่ว่าบางช่วงบางเวลาเนี่ยมันมันอาจจะแบบ

แต่บางช่วงมาเวลามันก็จะ ลงดิ่ง ขึ้ นมาอย่างนี้ Slow down
ก็ถือว่ามันเป็นราศีที่สวิงมากนะครับ
คือมีทั้งขาขึ้นที่ขึ้นมากแล้วก็มีทั้งช่วงที่ ลงหนัก
ชีวิตจะไม่ได้ราบเรียบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ดังนั้นข้อดีของราศีมังกรก็คือว่า
ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จะดี
เพราะว่าตำแหน่งของดวงดาวมังกรเป็นราศีที่มีพลังของธาตุดิน

คนราศีมังกรเป็นราศีที่มีความทรหดอดทนในตัวเองเนี่ยสูงมากนะ

เขาไม่ได้เจอเขาเป็นราศีที่ที่ไม่ได้ไม่ได้มีผลของพระราหูเข้ามา
ในปีหกสามนี้เนี่ยดวงดาวใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะยิ่งเหมือนกับ
เนี่ยจะยิ่งพัฒนาตัวเองไปให้สู่ในจุดที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าดวงดาวเนี่ย มันเป็นดวงดาวแห่งความยืดเยื้อเรื้อรัง แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ดี
มันไม่ดีอยู่แล้วฮะ ไม่ดีประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ปีอะไรเงี้ย สี่ฮะแสดงว่าชาวราศีมังกรสี่ห้าปีที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วล่ะณวันนี้ดวงคุณจะเริ่มเปลี่ยนประมาณเมื่อไหร่ฮะ จริงๆสงกรานต์จะไม่ง่ายอ่าอาจจะง่ายสง สงกรานต์จะเริ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้มังกรเนี่ยปีใหม่จริง
ดาวพฤหัสเนี่ยไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่

ดาวพฤหัสกลับเข้ามาที่ราศี มังกรหาเขา

พ่อพ่อ ดังนั้นใครที่อยู่ในราศีนี้เนี่ยเตรียมให้พร้อมนะครับแต่
ว่ามันมากับภาระที่ใหญ่ขึ้นด้วย มันไม่ได้ว่า คุณพ่อจะไป
ตั้งพรรคอะไรเนาะ อ๋อ ไม่มี ไม่มี ก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ ฮะ เออ ภาระจะใหญ่ขึ้น นะครับ คือมี
ความรับผิดชอบที่มากขึ้นแต่ฝากเตือนนิดนึงก็คือว่าดวง
ดาวที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นดาวที่คาราคสังก็คือ มีทั้ง
เรื่องดีและไม่ดีเนี่ยมันมาปนกันคือมันไม่ได้บอกว่าชีวิตมันจะ
เปลี่ยนไปทางบวกอย่างเดียว มันเป็นบวกและลบเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมัน ฮะ
เหมือนกับอะไรที่ทำบางที จะสำเร็จก็ไม่ในทันที ใช้เวลา
ยืดเยื้อเรื้อรังพอสมควรหรือว่าใช้เวลาพอสมควรก็ต้องฝาก
เตือนเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าคนราศีมังกรปกติไม่ได้ป่
แต่ป่วยทีเนี่ยแพง นะครับคือไม่เป็นเป็นราศีที่ แข็งแรง คอมโบเซตนี้เหรอ
งแต่พอป่วยทีปุ๊บเนี่ย โอ้โหเห็นบิลแล้ว หนักเลย
ด้วยอ่านะครับมีขายไหมรายการเรา ไม่มีอ่าข้ามไป ไม่มี เพราะฉะนั้นราศีมังกรเป็นราศีที่ปีนี้คุณจะแนะนำว่าทำประกันสุขภาพซะ
ดูแลหน่อยเพราะว่ามันเป็นราศีที่ คือ ถามว่าพอดวงดาวใหญ่มาปุ๊บอะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่โตมันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้
นะครับดังนั้นฝากไว้เป็นปีที่มีช่วงเวลาที่ดีแน่นอน
แต่ว่าช่วงเวลานั้นเมื่อเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยอย่าปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่ามันมาเร็วมาก มันจะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมันก็ไป มาเร็วยังไงฮะมันอยู่ได้แป๊บเดียวมันเดือนไหนที่ชาวราศีมังกรจะต้องกอบโกยเอาไว้ให้มากที่สุด

หลังสงการไปสี่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา แถวนั้นเนี่ย
คุณฟังนะฮะสี่เดือนแค่นั้นคือหลังเมษายนสี่เดือนคุณต้องกรอบกวยให้ได้มากที่สุด
ใช่เต็มที่เลยเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยด้วยความเป็นธาตุดินเนี่ยทำบุญอะไรเกี่ยวกับดินดินเยอะๆก็จะดี

ยังไงอะ อ่านะครับเช่นไปช่วยเขาซื้อบริจาคที่ดินอะไรเงี้ยอ่าคือบางที ครับ

ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเองนะแต่ว่าก็เขาจะมีแบบบริจาคที่ดินให้วัดบริจาคที่ดินหรือสร้างอะไรที่เป็น

อาคารสถานที่นะเรียกเป็นวิหารทาน
เล่นชุดใหญ่อย่าไปค่าน้ำค่าไฟ เล่นโบสถ์เล่นวิหาร
โบสถ์วิหารคือคือ เหมือนของใหญ่แต่ว่าตังอาจจะแล้วแต่ศรัทธา เลือกเลือกที่ประเภทของ ไม่เป็นไรอันนั้นอยู่ที่อยู่ที่ฐานนะ
อ่าไม่มีเป็นไรตอนนั้นอยู่ที่ฐานนะ
รัก จากความรักนี่ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอ่าก็เป็นการ
เริ่มต้นใหม่นะใครใครที่ยังโสดอยู่นะ ก็มีโอกาส อืม

ไม่ที่มีแล้วก็มีกันต่อไปแต่ว่าใครที่ยังไม่มีและอยากจะมี
ก็จะมี ปีหกสามเนี่ยก็จะเป็นปีที่ดี
สงการถึงสิงหานะคะเอาถ้าเขาเดินเข้ามาอย่าทิ้ง
การการเงินการที่ผ่านมาก็บอกราศีมังกร
การเงินค่อนข้างจะดุเดือด หมดตัว ก็ก็เทเลยอะคือใช่นะครับ
รายจ่ายหนักมาก นะครับแต่ว่าปีปีหกสามเนี่ยดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ดีนี่ อืม
จริงทั้งมันเป็นผลจากที่พระราหูย้ายด้วยแล้วก็มันเป็นผลจากดาวพฤหัสที่เข้ามาด้วย อ่า
อันนี้มังกรก็เป็นราศีแห่งการขยับขยาย ดรอลิสลาเนี่ยราศีมังกร อ่าอ่าฮะ อ่าอ่าคุณหมวย
เป็นแบบเป็นราศีที่ได้ทำอะไรใหม่แล้วก็ได้เริ่มต้นลงทุน
เหนื่อยมากแต่ความสำเร็จก็มีเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วย
คุ้มเหนื่อยแหละ โอเคเพราะฉะนั้นราศีมังกรเป็นราศีที่ชีวิตดีขึ้นมา
ต่อไปเราไปกันที่ราศีกุมฮะคุณหนุ่มเขาเกิดกันวันไหนฮะราศีกุม
มาครับเชิญครับมาสีกุมสิบสามกุมภาถึงสิบสี่มีนาคมครับ เออ

คนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบ อาจารย์ดูตรงไหน
วันนี้ฉันควรจะหนีไปที่อื่นแล้วจริง นะครับ

ถามปุ๊บเนี่ยราศีไหนคนหนึ่งตอบวันที่เท่าไหร่ปุ๊บมาโอ้โห
คนรวย สองพันยี่สิบ ราศีกุม
ราศีกุม นะครับ ซึ่งทีมงานเราไม่มีเลย นั่ง ว้าว นะ
ไปบอกเขาเขาไม่ได้อยากจะรู้ว่าธาตุอะไร เขาจะรู้ว่าจะบ้าอะไร ต้องรู้ไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์ช้างก็ต้องบอกเมื่อกี้ธาตุดินไง

เขาอยากจะรู้เขาจะกินอะไร

เป็นไฟประเภทไฟขึ้นขึ้นลงด้วย

ปวดหัวฉัน หยุดครับหยุดนะครับหยุดนะครับเชิญครับ คุณอย่าขัดนะฮะเดี๋ยวคุณเห่านะฮะเชิญครับ นี่
นุ่มสารลาใคร ราศี ราศีกุมคุณบอกว่า ห้องเลยไหม เชิญครับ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

กุมก็เลยเป็นราศีที่ เด่นที่สุดเนี่ย

คนดวงดีคือคนที่มีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต
แต่คนที่มีความสำเร็จเนี่ย
คือคนที่เอาตัวเองไปหาโอกาสนั้น
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ว่าดวงดีอย่างเดียวจะสำเร็จ เออถูก
ตัวเราเองก็ต้องเอาตัวเองไปหาโอกาสที่มันรออยู่ด้วย
ดังนั้น ชาวราศีกุมเนี่ยโอกาสรออยู่เพียบเลย อือฮึ

ในขณะที่หลายคนบ่นตกงานเขาปิดนู่นปิดนี่อะไรกันเนี่ย
โอกาสใหม่ๆสินค้าใหม่แตก ลายใหม่ ได้เลย
หรือว่าทำสองอย่างควบคู่กันไป
มีทั้งงานประจำไปด้วยแล้วก็มีงานพิเศษ

ราศีนี้ถือว่าจังหวะดวงเนี่ยโอเคมาก
ก็เป็นราศีที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย

ว่าปลดปุ๊บปลดปุ๊บมันไปสร้างขึ้นมาใหม่อีก
นั้นเนี่ยใครราศีกุมเนี่ยก็ต้องย้ำนะครับว่า

เงินมามีเงินปุ๊บเดี๋ยวรักมาเอง
เงินมาการแสดงมันพร้อมจะไปอยู่แล้ว

ทำงานอะไรที่คิดจะทำ
โอกาสที่จะค้าขายดีมีกำไร

อาชีพเสริมเป็นป่อค่าแหม่ค่าออนไลน์

ดังนั้นเนี่ยใคร พยายามจะเข้า tie-in ให้นะครับใคร
ได้คนรวยสองพันยี่สิบ เรื่องงานก็ก็ดีพอๆกัน
นะครับแต่ว่าเงินเนี่ย เด่นกว่านะครับงานเนี่ยก็ไปได้
ความรักอย่างที่บอกคือไม่ได้มีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะครับ

ปุ๊บปั๊บรับโชคได้ไหมคะแบบเสี่ยงโชค มีมี
มีถ้าคือปกติแล้วเนี่ย

พยากรได้ด้วยตัวเองเนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภเนี่ย

แปดนะ อันนี้เป็นเลขประจำตัวเขาอ๋อเหรอ
คิดว่าธนูซะอีกที่ดูดวงได้

สุขภาพเนี่ยฝากเตือนหน่อยเพราะว่าราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่เหมือน

นี่โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่มาแบบเซอร์ไพรส์
หรือว่าอยู่ดีมันงอกเงยขึ้นมาเช่นซีด
อะไรแบบนี้ อ่าพวกนี้ก็ต้องต้องระมัดระวังซีดฤทธิ์สีดวง งอกจริง

นะครับนะครับแล้วเนี่ย

ทำไมพูดถึงริดสีดวงคุณหนูต้องไปพูดถึงคุณมดดำเขา
เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวฉันจะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเธอทำรายการแทนฉันหน่อยนะ
อย จริง จริง เดี๋ยวนะนี่ผมไปทำอะไรผิดเนี่ย ผมยัง

ราศีเมษฮะ เอ้าต้องเบรกสิเรามีโฆษณา

กลับมาดูกันต่อนะครับว่าราศีต่อไปเป็นราศีอะไร
ตอนนี้คุณพระดำไปหอนอยู่ข้างหน้าไทยรัฐแล้ว อ๋อ

เพราะเมื่อกี้เขาแทรกเขาขัด

มดดำเขาก็วัยประมาณหนึ่งแล้วนะอาจจะมีอา
หลังเขาออกแนวจิตนะเป็นโรคจิตเหมือนแบบ

ไม่คือผมว่าเขากินยาคุมนั่นก็ได้อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ
นะครับราศีมีนเนี่ยก็เป็นราศีที่มีข่าวดีเข้ามานะครับ ในใน ในปีหกสามเนี่ยก็ถือว่า เป็นปีแห่งความก้าวหน้า เอาละ เอาละเว้ยอืม
โดยเฉพาะในเรื่องของงาน คือราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องงาน
เช่น เปลี่ยนงานย้ายงานเปิดร้านหรือทำอะไรใหม่
คืองานมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่จะเป็นการเปลี่ยนที่ดีมีความสำเร็จเข้ามานะครับ อืม
ของเดิมคือราศีมีนเขาเหมือนเป็นราศีที่แบบเปิดโลกที่กว้างขึ้น
สังคมจะเปลี่ยนใหม่ของเดิมอาจจะเคยทำงานอยู่ในตึกในออฟฟิศย่านหนึ่ง
ไปเจอกับเขาเรียกว่าไงต่างไปต่างจังหวัดไปเจอลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยในเชิงของการทำงาน
แล้วเนี่ยการได้พบปะเจอผู้คนได้เจรจาติดต่อได้มีสังคมใหม่ๆแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ที่ดีขึ้นด้วย

ไม่แพ้กลุ่มแต่ว่าเงินเขาเนี่ยไม่ได้เด่นเท่ากับราศีกุม
คือกุมเนี่ย กุมเนี่ยเขาโดดเรื่องเงินมาแต่มีนเนี่ยไป ไปโดดเรื่องงานเป็นหลัก งานเด่น โชคลาภ
ได้เลื่อนได้งานใหม่เป็นเงินเป็นบวกหมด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
คือใครที่เป็นเจ้าของร้านนี่ก็อาจจะแบบ เหมือนนั่งตบยุงกันเยอะหน่อย

คนในวงการบันเทิงก็เยอะอยู่นะครับมีน เยอะอยู่ ก็มี เยอะคือวงการ

วงการบันเทิงเนี่ยส่วนมากจะเป็นมีนตอนปลาย
คือมีนที่เข้าเดือนเมษาแล้วคือมีนเนี่ย มันสิบห้ามีนาถึง สิบสามเมษา อืมอ่า
แต่มันจะเป็นพวกราศีมีนที่เกิดในเดือนเมษา

มาแล้วมาแล้ว นินทาอะไร
พูดถึงมีนอยู่ บอกคนในวงการบันเทิงเป็นราศีมีน ราศี จังหวะ ราศีมีน

ผีสิงด้วย ไม่แล้วถึงไหน
ราศีมีนถึงไหนแล้วเนี่ยฉันไม่อยู่แล้วถึงไหนแล้วเธอ จบยังไม่ถึงไหน

ยังยัง ฟังอยู่ยังไงต่อครับเชิญครับ

นี่ก็ปาน ปันปันปัน ดี
อีน้ำปั่น ปีใหม่ตบหล่อนได้ไหม
คุณแม่ตกหนูตอนนี้หนูเป็นสายสืบเป็นคุณแม่อยู่นะ

แล้วก็งานมีความก้าวหน้านะครับ
เรื่องส่วนตัวเฉยๆนะครับ เป็นราศีที่ เปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นสังคมใหม่สภาพแวดล้อมใหม่เพื่อนใหม่เจ้านายใหม่ อืม ไม่ต้องไปคิดมากนะ ความรัก
คือมันจะมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับดวงของเรา อืม
แต่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเยอะขึ้นด้วยใครเกิดราศีมีนเนี่ยปีหกสามเนี่ยก็จะขับรถเดินทางไปพบปะลูกค้าไปเจอผู้เจอคนเลยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงไปใน ไปในทิศทาง ที่ ที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ดูหวือหวาเหมือนกับราศีอื่น อืม ที่ ดีขึ้นเหรอ
เพราะว่าในปีหกสองกับหกสามเนี่ย ดวงของราศีมีนเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะมาก
ก็คือหกสองก็ประมาณนึงแล้วก็หกสามก็ ดีคือมันเหมือนกับว่าก็ดีต่อต่อเนื่องกันมาเพียงแต่ว่าหกสามเนี่ยเรื่องงานมันลงตัวมากขึ้น อ๋อเขาก็ไม่
เรากำลังพูดถึงว่าคนราศีมีนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยหกสองอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้าง
คือออเดอร์หายลูกค้าหายนะครับหรือว่าบางทีเคยส่งของให้เจ้านี้เขาสั่งกับเราน้อยลงอะไรแบบนี้
แต่พอหกสามปุ๊บเนี่ยดวงมันจะเปลี่ยนไปในทางที่เหมือนกับมีโอกาสใหม่ๆมีลูกค้าใหม่ๆมีช่องทางในการทำธุรกิจใหม่

บวกขึ้นคนคนเป็นลูกจ้างก็คือเหมือนกับอะของเดิมเคยดีลกับ ทีมงานบริษัทนี้อยู่อาจจะต้องไป เปลี่ยน อ่า ไปเริ่ม
เพราะว่ามันเหมือนกับ ต้องมีสังคมใหม่ๆที่สำคัญคือผู้ใหญ่ยังเมตตาอยู่ ซึ่งจะดี
ใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าดวงคือปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
คือความเมตตาความช่วยเหลือคนอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ
แต่หกสามเนี่ยจะดีขึ้นกว่าหกสองแน่นอน

เป็นราศีธาตุน้ำเนี่ยก็แน่นอนคือปกติเวลาเราทำ ทำบุญเนี่ยทางน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่า

เวลาปล่อยปลา เนี่ยก็ต้อง มีความ มีความ รู้ด้วย น้ำมันเสียใช่ไหม ไม่ใช่น้ำมันเสียมัน
อย่างเช่นแม่น้ำมังปะกงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อีกหกเดือนนับไปเลย
เนื่องจากมันไม่มีน้ำจืดน้ำจืดน้ำทะเลมันก็เลยหนุน
ปล่อยปลาไปตายหมดยิ่งปล่อยยิ่งบาป
ต้องดูเห็นไหมคุณเขามีความรู้เรื่องประมง

มันหนุนมา โอเค แรงไง

ผมว่าคือมีเนี่ยโดยรวมเนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
แต่ว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้แย่มาก

ความรักสุขภาพ ความความ

คือราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่
ที่ติดอันดับมีคู่ยาก

มีมีมีพิจิกแล้วก็
เห็นพี่ม้าเขาก็ไม่ยากนะ มีแหละโอ้พี่ม้าก็นี่ก็เท่าไหร่แล้วนะ หกสิบห้า หกสิบห้าแล้วนะ เออกว่าจะลงตัว
อีกไม่นานแล้วล่ะ ฮะอีกไม่นานก็จะ อีกไม่นานคืออะไรฮะ
สบายไงแบบเออได้พักผ่อนได้อะไร ไม่กี้โทรมาอยู่ว่าฉันไม่อยู่เมาฉันนะอาจารย์ช้างอีกคนนึงว่ะ ไม่แต่ไม่แต่ เออดูสิ โอ้ผมรู้เลย เห็นไหมที่หมา เออ แต่กับนั้นเนี่ยต้องต้องย้ำว่า ฉันดูทุกวัน

เรื่องความรักดวงไม่ได้เด่นมาก ถ้าจะมีเนี่ยในดวงมันจะเป็นดาวที่เป็นเรื่องของคนใกล้ชิด อืม
มีอยู่แล้ว สมมติถ้าคนโสดเนี่ยคนใกล้ชิดก็คือทำงานอยู่ในตึกเดียวกันออฟฟิศเดียวกัน
เล็งกันแต่ก็ไม่ได้อะไรคืบหน้า สวนตามขั้นบันไดก็ก็มีลุ้นมาบ้างเล็กน้อย
แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นปีที่แบบเด่นเรื่องแบบสละ โสดอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ได้ จีจ่อเจี๊ยบ ใดๆแต่แน่นอนต่อไปราศีนี้คุณจะต้องฟัง
ราศีเมษคุณจะต้องฟังดีเพราะว่าชีวิตคุณปีนี้ต้องระวังทุกอย่างจริง
เราขอเริ่มราศีเมษหรือราศีดวงเมืองเนี่ยแหละสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคม
เชิญครับ นะครับ ราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีที่ หนึ่งมีเรื่องเสียเงินเยอะที่สุด นะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องรายจ่ายพูดถึงเรื่องกระเป๋ารั่วเนี่ย ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่เหมือนเงินเกลี้ยงกระเป๋าเลย นะครับ
อันนี้พูดถึงดวงคนนะไม่ใช่ดวงเมืองนะครับเป็นราศีที่มี
แต่มันก็ดูดวงได้เหมือนกันถ้าเขาอยากจะดูดวงราศีเมษก็คือดวงเมืองก็คือราศีเมษ
เป็นราศีที่แบบการการเงินจะวุ่นวายมากดังนั้นใครเกิดราศีเมษหรือใครที่มีทีมงานเกิดราศีเมษอยู่
เช่น บัญชีกับราศีเมษอะไรเงี้ย ลูกน้อง อืมอืมเป็นไงทำไง ย้ายไปทำอย่างอื่น
ก็ต้องระวังนะเพราะว่าคือเขาจะมีปัญหาเรื่องของการเงินคือถ้ามันเป็นปัญหาการเงินส่วนตัว
บางทีมันมาลงที่เรื่องออฟฟิศเรื่องบริษัทนะเนี่ยราศีเมษเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินอันดับแรกเลย
เป็นราศีที่มีเรื่องเสียเงินเยอะแต่มันมีข่าวดีเข้ามาด้วย
คือคือราศีเมษเนี่ยถ้าเป็นพนักงานประจำเป็นลูกจ้าง โอกาสที่จะโปรโมท
หรือว่าความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งที่สูงขึ้น ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง
มา อันนี้ดีเลยนะครับ คือได้ได้กล่องแต่ว่าเงินไม่ค่อยได้ อื
ได้ตำแหน่ง ได้ กลองได้ งั้นนัก แสดงอาจจะได้รางวัล

หนูไม่ใช่ราศีเมษ ของเขาสิง อ๋อสิงเอาเมษนี่ใครวะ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

เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่แนะนำที่สุดก็คือในเมื่อ
เราเป็นราศีของดวงเมืองเนี่ยแน่นอนก็ต้องไปขอพร
ที่ศาลหลักเมืองนะครับเพราะว่าหลักเมืองไทยเนี่ยอยู่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา
นั้นเลยวัดพระแก้ววัดพระ เชตุพน จัดให้รอบใช่ ไหนๆไป
เพราะโซนนั้นเนี่ยโอ้โหมีสี่ห้าวัด ไปทีเดียวเนี่ย คุ้มเลย ใช่

แต่เขาบอกว่าราศีเมษสิ่งที่คุณจะต้องระวังโอเคล่ะ
ถ้ามีงานเกาะเอาไว้ให้แน่นเพราะโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงของงานมีสูง
แต่เรื่องเสียเงินนี่ห้ามไม่ได้เลย
คือเมษเนี่ย ตังเนี่ย ถ้าเราเสียเงินแบบที่อยู่ในแผน ทำใจไว้
เช่นปีนี้ตั้งใจปีใหม่นี้ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านพอดี
อาจะทำร้านใหม่พอดี ลุย ไปเลย เออมี แก้

นั่นนั่นคือคือคนที่ทำบุญมาเยอะเนี่ยระดับบุญเยอะๆเนี่ยมันจะโดนใจให้เรา
ไปทำในสิ่งที่มันถูกในทางดวง
แต่ถ้าเกิดเราทำแต่บาปอย่างเดียวเนี่ย
บางทีมันก็ ถึงเวลาปุ๊บไม่ได้วางแผนจะทำไม่ไม่ทำเลย

จุกจิกจุกจิก ปัญญาอ่อน อืม ข้างบนก็เลือกให้
แต่วันนี้เราได้ฟังอย่างนี้แล้วเราจะมีวิธี ป้องกัน
หรือถ้าใครที่แบบ แก้เคล็ดจริงๆก็คือการโดเนท แก้เคล็ดยังไง
บริจาคเป็นประจำทุกเดือนคือไม่ต้องเยอะก็ได้
เหมือนแบบให้เดือนเวลาทำบุญแบบแบบคนเสียทรัพย์เนี่ย
เขาบอกว่าให้แบบ หลับตาหยิบเลย ให้หลับตา เออ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าก่อนจะหลับตาก็เอาแบงค์ยี่สิบใส่ไปสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะ
หยิบตาแล้วหยิบแบงค์อะไรก็ให้เขาไปเลย คือ

พี่ช้างหนูเคยเห็นเพื่อนหนูที่รวยทำอย่างนี้

ดีกว่าไปเสียกับสุขภาพกับคนที่เรารักไปเสียกับสุขภาพ

ราศีเมษก็ก็ฝากแล้วกันว่า

ก็ฝากนะหนึ่งดูแลบัญชีการเงินให้ดี

นี่เป็นเดือนแรกของจักราศีเลยใช่ไหม

ปี อีกสี่ปี มฤตยูออก แต่ยังไงปีนี้งานก้าวหน้าขึ้น

ไม่แต่ก็ ไม่ เพื่อนหนูบางทีก็หยิบออกมาบางทีคือ แบบเขาบอกว่าให้มันรู้ให้มัน รู้ไป เออก็นั่นแหละ

จะหยอดคนตาบอดสร้างโบสถ์สร้างวิหารจัด
ถูก แน่นอนครับ วันนี้เราจะร่วม นะครับ ปี

เดี๋ยวเรามีรายงานสดบรรยากาศ เขาดาวน์ มาให้ดู ช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

มหากรรมคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่า

ยี่สิบ นี่นะฮะเรียกได้ว่าเหล่าศิลปินเนี่ยตบเท้ามาส่งความสุขกันมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนนทนนวงกัสโนว่า
วงโปเตโต้สลัดแมชชีนโพลิแคทโยบอย

บริเวณลานจอดรถด้านฝั่งอีเกีย

อย่าลืมแต่งตัวทีมโบฮีเมียน

มีแบบลุงลังกึ่งฮิปปี้

อ้าวแน่นอนไทยรัฐทีวีของเรา
ส่งสาวสวยอย่าไปทำร้ายเขานะฮะ

งั้นพวกเราทั้งหมดก็ลาไปก่อนนะคะ

ไปยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งเมตรครึ่งเมตร

อันนี้ถามให้ถึงคนอื่น เออ อ๋อเหรอ แจ็ครออยู่ค่ะ แจ็คกะรีนรออยู่สวัสดีฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ